คุณผู้ชมต่อเลยนะคะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
มีขั้นถึงว่าตั้งคำถามทำแบบนี้คุณไม่กลัวเหรอ
ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ
คุณแม่ท่านหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคุณมีตะก้าเป็นตะแกรงหน้ารถอะ
เอาลูกขวบกว่าไปนั่งตรงนั้นแล้วตัวเองก็บิดปิดไปแบบนี้ค่ะ
คนที่เขาใช้รถใช้ถนนณตอนนั้นเวลานั้น
เขายกมือถือมาถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
คือจุดประสงค์ดีตั้งใจเอามาเตือนแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ
อย่าทำแบบนี้เลยมันอันตรายแล้วเด็กอายุขวบเศษอะคุณ
คือน้องยังคงไม่มีวุฒิภาวะหรอกว่า
จะลุกขึ้นตอนไหนจะเล่นตอนไหน
แล้วถ้าเกิดว่าไปเจอระนาดหรือว่าหลังเต่า

เด็กตกได้นะ ใช่ร่วงได้เลยอะ

คนโพสต์เขาก็เลยอะเอาล่ะตัดสินใจโพสต์เตือนเลยละกันนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยในเมืองไทยนี่แหละอยู่แถวถนนคลองขรุ ศรีเมือง
จังหวัดสมุทรสาครนะคะเอ่อทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอน
ชาวเน็ตเขาตำหนินะคะตำหนิเอ๊ะว่ากลัวว่าเด็กเนี่ยจะได้รับอันตราย
ทีมข่าวพอเห็นแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ
ก็เลยติดต่อไปยังคนที่โพสต์คลิปนี้เธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยเธอกับน้องเขยไปส่งของแถวตลาดศรีเมืองนะคะระหว่างทางกลับบ้าน
ทีนี้เนี่ยระหว่างทางกลับบ้านเห็นรถกระบะสีขาวคันหนึ่งเนี่ย
ลดกระจกเตือนผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนี้แหละคลิปนี้แหละบอกว่าเฮ้ยระวังอันตราย
เอาเด็กไปวางไปนั่งแบบนั้นเนี่ยมันอันตรายนะแต่คุณผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตอบกลับว่าไงรู้ไหม
ว่าไงคะ ด่าค่ะ ด่ากลับมา ด่าคนที่เขาหวังดีอะค่ะ ด่าคนที่เตือนอะนะ
เธอก็เลยเอาล่ะทำไงดีให้น้องเขยขับรถตามขับตามไปตามไปตามไป
แล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปไว้นะคะทีแรกคุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
ตั้งใจดีว่าจะลดกระจกแล้วก็เตือนเหมือนกับรถกระบะก่อนหน้านี้ที่เตือน
แต่น้องเขยค่ะเตือนเอาไว้ให้สติบอกว่า ระวังนะเดี๋ยวเขาจะด่ากลับมา
เหมือนรถกระบะก่อนหน้านี้เธอก็เลยเอาล่ะงั้นถ่ายคลิปเฉยก็ได้
ถ่ายคลิปแล้วก็มาโพสต์ไว้นะคะตอนนั้นเจ้าของคลิปเขายังบอกเลยนะ
ว่าคุยกับน้องเขยว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ขับมาเร็วขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าไปเจอลูกระนาดไม่คิดเลยนะไม่อยากจะคิดเลยว่า
เด็กที่นั่งอยู่ในตะกล้าหน้ารถเนี่ยจะเป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ฝากเตือนกันนะคะ ไม่ควรจะเอาชีวิตลูกไปฝากไว้กับน็อตสองสามตัวนะ นะของทู ใช่